ต้องมีวันฉลองวันแต่งงาน บนเวทีอะซีนที่ต้องมีนอกจากแบบเออ เออ
บ่าวสาวตัดคงตัดเค้กพ่อแม่ขึ้นกล่าว มันจะต้องมีถูกต้องแล้วแต่ละบ้านไม่รู้นะเป็นยังไงบางบ้านก็โอ้โหพ่อแม่ก็จะแบบฉะฉานมาเลยนะ อ๋ออวยพร
แต่บ้านนี้นะ พ่อเจ้าเบ่าขี้อายเป็นคนขี้อายมาก
แล้วดูซิวันสำคัญของลูกชายฟังดูให้ดีนะ
พ่อกำลังบอกอะไรเกี่ยวกับการครองชีวิตคู่หรือเปล่า

เป็นนักมวยก็มือซ้ายไปก่อนครับเบาๆ แล้วมือขวาตาม แล้วก็
ตามด้วยเข่าคู่นะครับ เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะครับ มือซ้ายไปก่อนครับ มือขวาตามครับ เข่าคู่ครับ ครับขอบคุณครับ มีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดขอให้สมความ
มุ่งมา่ปรารถนา แต่อย่างหนึ่งอย่าคิดว่าจะมีเมียน้อย

ตั้งนานแล้วผมยังไม่มี ขอบคุณครับ พ่อ
นี่มาจากประสบการณ์ตรงหรือเปล่า?
พ่อบอกลูกชายคืออันนี้สองช็อตแล้วนะ
ตั้งแต่อะไรนะมือซ้ายใช่ไหม

ต่อยแน่แต่เห็นท่าคุณพ่อแล้วเออรู้เลย
รักเมียเคารพเมียนะคะสอนลูกชายแบบนี้
รวมถึงบอกลูกว่าอย่าคิดมีเมียน้อยนะพ่อ
คิดมาตั้งนานแล้วแต่ยังไม่มีเลย
แม่นั่งอยู่นี้แม่นั่งอยู่ข้างแม่สะดุ้งบ้างไหมคะ
ที่พ่อบอกว่าพ่อคิดมาตั้งนานแล้ว
แต่นี่แหละคนในงานแขกเรือหัวเราะขำ
เมื่อกี้บอกอะไร ตอนโปรยก็นี่ไงตอนโปรยน้ำแข็งเป็นคนบอกเองว่าพ่อขี้อายแต่ ว่าคุณพ่อขี้อายไง อืม
พ่อขี้อายจริงใช่ค่ะ
พี่ว่าพ่อน่าจะได้น้ำชาไปบ้างละดอม
ได้น้ำชาไปบ้างแหละก็เลยแบบกล้าเออกล้าขึ้น
มุกแบบรัวไงไม่ตื่นเวทีเลย
นี่แหละไม่รู้ว่าพ่อถือโอกาสระบายความในใจอะไรด้วยหรือเปล่านะคะ
แต่พ่อเขาบอกนะเขาคิดคำพูดมาสามเดือนกว่านะพี่เบิร์ต

นี่แหละ น่ารักจริงนะคะ
ยังไงก็ตามขอให้ครองรักกันนานแล้วก็อย่าลืมที่คุณพ่อท่านบอก